ซึ่งพี่ตั๊กเองคุณผู้ชมค่ะ
ถูกอีกแล้วเลขท้ายสองตัว

เมื่อวานนี้หวยออกสามเจ็ดถูกไหม

ตั๊กถูกอีกแล้วแล้วก็ได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรม
นับอยู่เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหกใบเห็นจะได้นะคะ

เป็นเงินกี่บาทเชิญผู้เชี่ยวชาญไปคำนวณกันเอา

ส่วนที่มาของข้อความเฮงครั้งนี้เนี่ย

นั่งทำเล็บอยู่ดีก็มีคนเอาโชคมาให้

คุณผู้ชมค่ะถ้าจะเซาซีแบบนี้

มาแถวออฟฟิศเดี๋ยวจะเหมายกแผงกันเลย
นั่นน่ะสิคือจริงอย่างที่ฉันได้บอกไปคุณผู้ชม
ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก

เขาถูกรางวัลลอตเตอรี่นะ

ซึ่งถือว่าเป็นการถูกหวยติดกัน
ถูกหวยสองงวดติดกันเลยนะคะคุณผู้ชม
อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนเขาวิเคราะห์แบบนี้นะว่า

เขาขยันหมั่นทำบุญทำกุศลอยู่บ่อย
ก็อาจจะแบบมีโชคมีลาบในเรื่องแบบนี้

ที่สำคัญทำบุญกับใครก็แล้วแต่ไม่มีความหมายเลย
ต้องทำดีกับคุณแม่เท่านั้น

เพิ่งจะไปบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลด้วย